ใครที่รอคอยความสุขสนานกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร

เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคุณชิสาที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ถูกต้องแล้วค่ะก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปดูกันนะคะ
เพราะว่าวันอาทิตย์ก่อนเนี่ยเราพาไปรู้จักกับตัวตึงของจังหวัดสุพรรณ
ที่ดังมากในโลกโซเชียลกันมาแล้วนะคะ
งั้นวันนี้ฮะจะพาไปดูของดีของเด็ดของชุมชนรางกระทุ่ม
ใช่ค่ะเพราะว่าชุมชนนี้เนี่ยนะเขานิยามว่าเป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง
จะมีของดีของเด็ดอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยใน
ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล ตลอดข่าวสัญจร เฮยกตำบล
คราวนี้เรามาดูของดีของเด็ดของชุมชน

รางกระทุ่มกับนี่เลยท่านนี้ครับ
พบกับกำนันบอยคุณเสถียรพงษ์มาคงกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ กำนัน สวัสดี ค่ะ ครับ กำนันบอย
จะบอกว่าหมู่บ้านนี้ชุมชนนี้เนี่ยเขานิยามตัวเองว่าเป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วชาวบ้านเนี่ยเขารวมกลุ่มกันด้วยความสามัคคีขยันฝึกฝนพัฒนาทดลอง
จนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเยอะแยะมากมายด้านหลังนี้เลย

อย่างเช่นนี่ดิฉันแอบชิมไปแล้ว

เขามีหลายรสชาติมากดิฉันชอบรสปาปิก้ามาก
กินแล้วก็แซ่บกรอบอร่อย

ของใช้เยอะแยะมากมายมันมีไอเดียอะไรมายังไงครับเนี่ย
หมู่บ้านลานกระทุ่มนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็ได้มาจากในชุมชนนะครับครับ
ซึ่งกล้วยฉาบเองเนี่ยทุกครัวเรือนได้ปลูกกล้วยอยู่แล้วนะครับ อ๋อ

เลยมาแปรรูปครับเป็นผลิตภัณฑ์ ครับ แปรรูป
แปรรูปแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกล้วยฉาบมา
ใช่ครับเราทำเป็นกลุ่ม ใช่ครับ จากกล้วยธรรมดา นะก็มา
เป็นกล้วยที่เพิ่มมูลค่า คือเป็นการแปรรูปถนอมอาหารด้วย

เพื่อสร้างรายได้ ในครัวเรือน ค่ะ
ซึ่งในหมู่บ้านของเรานะครับก็มีตลาดนัดชุมชน อ๋อ

ในตลาดนัดชุมชนจะมีผลิตภัณฑ์ประเภทไหนบ้าง
ในส่วนของหมู่บ้านเองก็จะมีงานจักสาน
มีผลิตภัณฑ์น้ำยา

ซึ่งในชุมชนเรารวมกลุ่มกันทำนะ
แล้วก็จะมีครีมอาบน้ำ นี่อันนี้
ข้าว ผสม ขมิ้นครับ ใช่ครับ อันนี้ครับเป็นครีมอาบน้ำครับ กินฟักข้าวผสม ขมิ้น อ๋อโอ้สีสวย เลย ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ชาวบ้านเนี่ย ค่ะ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
ของชุมชนรางกระทุ่มนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี อ่าวันนี้นะเราต้องขอบคุณกำนันบอยมากๆและขอบคุณลุงด้วยนะคะ สุดยอด ขอบคุณนะครับ

ใบตอง ที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ที่ส่งเสริมชุมชนดีๆ แบบนี้ค่ะ

สัปดาห์หน้า เรายังอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ

ติดตามกันด้วยส่วนชาวลำพูนก็เตรียมเจอกับพวกเราได้ในวันอาทิตย์ นี้ ใช่ เจอ เจอกับคุณชนะและน้อง ใบตอง
ถูกต้องนะคะจะไปสร้างความสนุกให้กับคุณผู้ชมนะกับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล ครับ